มาดูเรื่องของผู้ใหญ่ท่านนี้กันหน่อยค่ะก็ต้องบอกว่ารายวันซะแล้วนะคะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะวันนี้ไปที่กระทรวงคมนาคม
เอาไม้กวาดไปด้วยคุณผู้ชม ไม้กวาดไม้ขนไก่อุปกรณ์ทำความสะอาด
โอ้โหเนี่ยค่ะไปดูสิคะคุณชูวิทย์ไปกระทรวงคมนาคมวันนี้เนี่ย
พกไม้กวาดไม้ขนไก่ไปไปเรียกร้องอะไรค่ะ
เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึงสกปรกว่ามีการหัวกันยังไง
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูให้รัฐมนตรีคนใหม่รักษาการแบงค์เขาดู
ว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยมันเลอะ
ทำความสะอาดหน่อย
คุณชูวิทย์บอกว่าที่นี่มีเรื่องสกปรกเยอะ

มีหลักฐานพร้อมเปิดเผยต่อสื่อมวลชน
ก็เอากระดานมาเขียนแผนผังด้วยค่ะ

อธิบายชัดเลยนะคะเนี่ยอธิบายกับสื่อมวลชนนะคะ
นายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็ลงมารับหนังสือข้อเรียกร้องสี่ข้อของนายชูวิทย์นะคะ
ที่ให้ตรวจสอบพฤติกรรมข้าราชการระดับสูงในสังกัดกระทรวง
ยับยั้งโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ตรวจสอบห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทบุรีเจริญ
ที่ใช้บริษัทบุรีรำพนาสิทธิ
ซึ่งอยู่ในเครือหัวประมูลโครงการรถไฟของรัฐสองเส้นทาง
โดยการกู้เทียบอย่างไม่โปร่งใส
โดยอ้างมีบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
บริจาคเงินให้พักการเมืองใหญ่เป็นเงินจำนวนมากค่ะ
บริษัทไหนไปบริจาคให้พักภูมิใจไทย
คุณจะเห็นวงจรอุบาทที่มันครอบคลุมไป และเห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน
สิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องตัดตอนประชาชนต้องตัดตอนพักการเมือง
ถ้าไม่ตัดตอนเห็นว่าการซื้อขายการทำพักการเมืองสีเทา
แล้วเราจะให้ประชาชนอย่างผมเลือกไม่ได้
แล้วนอกจากนี้นะคะคุณชูวิทย์ก็ยังขอให้เร่งดำเนินคดีนายนิรุตมณีพัฒน์
ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเรื่องการออกโฉนดที่ดินเขากระโดง
ซึ่งเป็นที่ของรฟทโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
สุดท้ายให้ตรวจสอบนางสุขสำรวยวันธนียกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ที่ใช้อำนาจลงนามสั่งการแทนรัฐมนตรีในโครงการของกรมทางหลวงชนบท
ที่มีงบประมาณกว่า สามร้อย ล้านบาท
โดยนายชูวิทย์ย้ำว่าเป็นการเคลื่อนไหวในฐานะประชาชน
ส่วนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลช่วงนี้เพราะใกล้เลือกตั้ง
จึงต้องการทำลายคะแนนเสียงพรรคภูมิใจไทย